คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลเอง
ก็มีการพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันนะครับ
เป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วย
เนื่องจากว่ามีรายงานเบื้องต้นนะครับบอกว่ามีชายชาวต่างชาติ
แล้วก็มาเผยแพร่เชื้อให้กับคนในไทย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ถ้าหากว่าพบเจอจะรีบผลักดัน
กลับประเทศไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ตำรวจภูธรภาคห้า
บอกว่าเร่งติดตามตัวชายคนนี้อยู่นะครับรูปร่างหน้าตาเบื้องต้
ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมที่ปรากฏหน้าจอ
พลตำรวจตรีพงเดชพรมมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ประชุมกับตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
เร่งติดตามนายฟรายเฟอร์เซเด็กซ์สัญชาติเช็คนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ผิวขาว
ผู้ต้องหาตามหมายจับลำดับที่ ยี่สิบหก จากศาลประเทศเช็ก
ก่อคดีและหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี สองพัน
ก็มาจากชายคนนี้ให้แก่หญิงไทย
โดยจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วเดินทางไปตามสถานที่สำคัญหลายแห่งในไทยนะครับ ก่อนที่ชายคนนี้เนี่ยนายฟรายเฟอร์เนี่ยจะหายตัวไปชัดๆ นี่นะครับ หน้าจอ
พบเจออาจจะแจ้งไปได้ที่ตำรวจทุกพื้นที่ประสานกันได้ทั่วถึงหมด
ชายคนนี้พอหายตัวไปแล้วก็พบว่ายังไม่มีการเดินทางออกนอกประเทศนะครับ
คาดว่าน่าจะยังคงอยู่ในประเทศไทยยังคงหลบหนีอยู่
พลตำรวจตรีพงเดชบอกว่าก่อนหน้านั้น
พลตำรวจเอกวุฒิลิปตพัลลภอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีหนังสือกำชับให้ตำรวจทั่วประเทศติดตามจับตัวผู้ต้องหาชาวเช็คคนนี้ให้ได้
อย่างเร่งด่วนเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
เป็นบุคคลอันตรายชอบมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวไปเรื่อย
สั่งการให้ตำรวจทั้ง แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยเฉพาะจังหวัดนักท่องเที่ยว
ที่ชอบไปเที่ยวมากๆเชียงใหม่เชียงรายเร่งติดตามล่าตัวหากพบให้ดำเนินการจับกุม
ทันที พร้อมฝากเตือนผู้หญิงทั้งหลายด้วยนะครับ หากพบเจอให้อยู่ห่างชายคนนี้
เอาไว้ และให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรไปได้เลย หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวถ้ามี
ภาพอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยครับ คุณผู้หญิงทั้งหลายระมัดระวังให้ดี ผู้ชาย
คนนี้พยายามอยู่ห่างเข้าไว้นะครับตามข่าวที่ปรากฏนะครับชื่อก็ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
เชื้อชาติสัญชาตินะครับเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรหมณกุลรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้แต่หากมีพฤติการที่เป็นภัยจริง
ทำให้ประเทศชาติเสียหายต้องผลักดันออกนอกประเทศโดยไม่ต้องแจ้งข้อกล่าวหานะครับ